ที่ผลแบตมินตันกันบ้างนะครับน่าเสียดายนะครับ
น้องเมรัชนกอินทนนท์แบตมินตันมือหนึ่งของไทยนะครับ
แพ้ครับให้กับอันเซยองนักแบตจากเกาหลีใต้ศูนย์ต่อสองเกมนะครับ
ก็ตกรอบไปในรอบแปดคนสุดท้ายนะครับก็แข่งขันเมื่อวานนี้นะครับ
สำหรับการแข่งขันแบตมินตันรายการแรกในศึกโยเนคไทยแลนด์โอเพ่น สองพันยี่สิบ
นาเมนต์เวิลทัวร์ซุปเปอร์หนึ่งพันนะครับ
ชิงเงินรางวัลรวม สามสิบ ล้านบาทที่ Impact Arena เมืองทองธานี
ภายใต้มาตรการในรูปแบบ New Normal โดยไม่อนุญาตให้แฟนแบดมินตัน
แล้วก็ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในสนามเด็ดขาดนะครับ
โดยเป็นการลงสนามในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับผลในประเภทหญิงเดียวนะครับ
น้องเมรัชนกอินทนนท์มือวางอันดับสี่ของรายการ
แล้วก็มือห้าของโลกพาท่าแพ้ให้กับอันเซยอง
วางอันดับเจ็ดของรายการแล้วก็มือเก้าของโลกจากเกาหลีใต้
ไปอย่างน่าเสียดายนะครับศูนย์ต่อสองเกมด้วยสกอร์ ยี่สิบต่อยี่สิบสอง

ก็มากดดันตอนแบบเขาไล่มาค่ะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะ
แบบว่ากดกดเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแล้ว มันกลายเป็นว่า
เราไม่ได้คิดถึงรูปแบบเกมที่แบบจะต้องตีในวันนี้
พอเราไม่มั่นใจปุ๊บมันก็ทำให้เราเล่นไม่เป็นตัวของตัวเราเอง
ก็ยังมี คู่ผสมมีทั้งหญิงคู่แล้วก็ยังมีหญิงเดียวที่ยังไม่ได้ลงแข่งนะตอนนี้ค่ะ
ก็คิดว่าก็พวกเราทุกคนก็พยายามที่จะเข้ารอบกัน ให้ให้ได้แข่งในวันต่อๆไปเรื่อยๆ
แล้วก็อยากจะทำอยากจะคว้าแชมป์ให้ได้
ส่วนผลประเภทหญิงเดี่ยวคู่อื่นนะครับ
ปรากฏว่าสองสาวไทยก็พลาดท่าตกรอบเช่นเดียวกันนะครับ
น้องทีมบุษนันอึ้งบำรุง พั นธ์ มืออันดับ สิบสอง ของโลก That's a good clear.
แพ้เมียบิดเฟสมือ สิบแปด ของโลกจากเดนมาร์กศูนย์ต่อสอง เกมนะครับ

ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับน้องเมสุพนิดาเกียรติทองมืออันดับสี่สิบหกของโลก
แพ้ให้กับคาโลลิน่ามารินมือวางอันดับห้าของรายการ
มืออันดับหกของโลกจากสเปนศูนย์ต่อสองเกม

ค่ะก็แน่นอนว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีการแข่งโตโยต้าใหม่อีกรอบนึงนะคะก็
คือก็คิดว่าคงฟื้นฟูสภาพร่างกายดีกว่าค่ะ
ให้มีความเต็มร้อยเหมือนเดิมให้มันเหมือนสดใหม่
เหมือนตอนที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาตีอาทิตย์แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ก็ห้ามพลาดนะครับโปรแกรมวันนี้ลุ้นกันต่อนะครับ
ในประเภทคู่ผสมเดชาพลพวกวรานุเคราะห์
กับซับซีรีต้ารัตนชัย

พบคู่มือสี่จากเกาหลีใต้
แจซองแล้วก็ยูจุนเช

กิฟจงกลพันธ์กิติธรกุล